หลายเหตุการณ์เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นจากความเมาเมา
เหล้าเมายาเรื่องของยาเสพติด
อายุห้าสิบปีถูกแก๊งค้ายาเสพติด

เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะต้องวิ่งไปเป็นกิโลไปหลบซ่อนอยู่ในรถกระบะของคนแถวบ้านอะ
เพราะว่ากลัวแก๊งค้ายาเสพติดจะตามมาทำร้ายอีกสุดท้ายก็พาเธอไปส่งโรงพยาบาล
อาการยังหนักนะคะตามหน้าตามตัวเป็นรอยไฟไหม้เต็มไปหมดเลยอะ
เหตุผลก็คือเธอไปเห็นยาเสพติดมันทิ้งอยู่แถวนั้น
เธอไปเก็บมาแล้วก็ทำลายทิ้งคือเอาไปละลายน้ำทิ้ง
เพราะเธอบอกว่าเธอไม่ชอบเรื่องยาเสพติดสามีติดคุกคดียาเสพติดอยู่
แต่ไอ้แก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้มันรู้มันรู้ว่าเธอเอายาเสพติดไปเป็นยาไอซ์นะ
มันก็มาซ้อมเธอไงบังคับให้เธอบอกว่ายายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
เธอก็บอกไปแล้วว่าเอาละลายน้ำทิ้งไปแล้วมันไม่เชื่อมันจุดไฟเผาเธอเลย
อืมนี่ค่ะ คนที่ก่อเหตุมีทั้งหมดห้าคนนะคะตำรวจบอกนะคะ
ตอนนี้จับได้แล้วหนึ่งคนและหนึ่งคนที่จับได้อายุแค่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเองเหรอ อายุแค่สิบเจ็ด
แล้วไอ้ห้าคนทั้งหมดเนี่ยที่ร่วมกันก่อเหตุก็เป็นญาติพี่น้องกันหมด
แล้วไอ้ห้าคนนี้ที่ร่วมกันก่อเหตุก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านของคนเจ็บ
อะครับคืออยู่ในระแวกเดียวกันหมดเลยอะค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
คนเจ็บก็คือนางมาลัยชุมประมาณอายุห้าสิบปีนะคะถูกรุมซ้อมถูกจุดไฟเผาทั้งเป็นบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในขนำบ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
และอย่างที่บอกว่าเธอวิ่งหนีตายไปหลบอยู่หลังรถกระบะของเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้น
กว่าคนจะมาเห็นแล้วพาส่งโรงพยาบาลนะคะวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพบางกล่ำ
นำตัวในแบงค์เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีที่ร่วมกันก่อเหตุนี้ไปสอบสวนแล้วนะคะ
จับได้คนหนึ่งก่อนนะคะอายุแค่สิบเจ็ดเองพนักงานสอบสวนบอกว่าได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับคนที่ร่วมก่อเหตุและอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดล่าสุด
สารจังหวัดสงขลาอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วอืม
อีกสี่คนที่เหลือก็คือนายสอนและจิสวัสดิ์หรือแหละอายุสี่สิบเอ็ด
ครับ นางจันทิราบินสหหรือแอดอายุสามสิบหกสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
อ่านายยงยุทธ์ชุมประมาณหรือเป้เป้มันมีฉายาว่าเป้ปีโป้ปั่น
เป้ปีโป้ปั่น เป้ปีโป้ปั่นใช่อายุยี่สิบหก ครับ
คนนี้เป็นคนที่ซ้อมแล้วก็จุดไฟเผา โอ้โหจากฉายามันไม่น่าโหดขนาด
เป้ปีโป้ปั่นคนนี้ นางสาวพัทรพรเพชรรัฐหรือแก้ว
อายุยี่สิบเก้าปีและในแบงค์เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
แบงค์จับได้แล้วคนเดียวครับข้อหาก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และอย่างที่บอกว่าทั้งหมดนี้ค่ะเป็นเครือญาติกันด้วย
มาร่วมกันก่อเหตุแล้วก็ไปผัวพันกับยาเสพติดเนี่ย

วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า

เก็บหลักฐานเพิ่มในขนำที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
นางมาลัยถูกซ้อมถูกเผาทั้งเป็น
ไปเจอขวดน้ำอัดลมค่ะคุณผู้ชม
สงสัยว่าขวดนี้น่าจะเป็นขวดที่แก๊งคนร้าย
ใส่น้ำมันเอาไปราด

ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้ไปตรวจสอบ
ไปหาลายนิ้วมือแฝงแล้วก็เอาเบาะที่นอนค่ะ

ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้รับความร่วมมือจากคนที่อยู่ในระแวกเดียวกัน
เพราะเขากลัวค่ะคือส่วนใหญ่ไม่บอกไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เขากลัวเขาไม่กล้าบอกและเขาเป็นเครือญาติกันหมดเลยนะแถวนั้นน่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมบางคนที่อยู่แถวนั้นกลัวถึงขั้นที่ว่า
ออกจากหมู่บ้านไปแล้วอะหอบข้าวหอบของไม่อยู่แล้วตรงนี้ไปดีกว่า
จากการสอบถามพี่สาวของสามีนางมาลัยคนเจ็บนะคะ
ที่ยืนดูเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยนะคะเธอเล่าให้ฟังว่า
น้องชายของเธอก็คือสามีของคนเจ็บอะค่ะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดอยู่ในเรือนจำปีกว่าแล้ว
ที่ผ่านมานางมาลัยซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสะพ้ายของเธอนะคะ
ก็อยู่ในขนำเพียงลำพังไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเครือญาติ
มารู้ข่าวตกใจมากและสงสารน้องสะพ้ายมาก
และคนก่อเหตุจริงแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นน้องชายเธอเอง
ไม่คิดว่าจะกล้าทำกันถึงขนาดนี้ หนึ่งในหนึ่งในห้าของคนก่อเหตุเนี่ยคือน้องชายของเธอ นะ โอ้โหเป็นน้องสามีของนางมาลัยด้วยแหละใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ทีเนี้ยเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้
ของนางมาลัยอะนะคะก็บอกว่าปกติแล้วนางมาลัยก็จะไปเลี้ยงหลานที่บ้าน
ชอบร้องเพลงชอบพูดคนเดียว
ปัญหาความขัดแย้งระหว่างนางมาลัยกับวัยรุ่นแถวบ้าน
ก็มีแค่ว่านางมาลัยก็ตะโกนด่าไปตามภาษาคนแก่
วัยรุ่นที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้
ส่วนปัญหาระหว่างป้ามาลัยกับในแหละ

ชาวบ้านบอกว่าก็เคยได้ยินแค่เถียงกัน
แบบขัดคอกันแบบเบาอะ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันถึงขั้นรุนแรง

ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเวลาเห็นเขาเถียงกัน
แต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนบอกสงสารนางมาลัยมาก
เพราะทุกคนมองว่ามันรุนแรงเกินไป เป็นพี่น้องกัน มานั่งมาเลยนี่เป็นเป็นนาตาปาย ก็เป็นอยากมันเป็นหนักละคุณเดียวมันเป็น ค่ะเราอีหนึ่งว่าก็โรคกันเบื่อก็หนักละคุณเดียวก็เป็นญาติกันเพื่อก็โรคกันมันก็เที่ยงกันก็
ส่วนอาการของนางมาลัยตอนนี้นะคะ
ยังพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาลหัดใหญ่

สามารถพูดจาสื่อสารได้นะคะ
แผลไฟไหม้เนี่ยค่ะคือลึกถึงชั้นเนื้อที่หนักที่สุด

ที่ขาพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำนางมาลัยเพิ่มเติม
แต่ต้องรอให้อาการดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ให้ปลอดภัยก่อนนะคะ
ถึงจะไปคุยข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแต่นางมาลัยพอจะพูดได้แล้ว
บอกว่าวันเกิดเหตุพยายามจะบอกคนร้ายแล้ว
ว่าเธอเอายาไอซ์ละลายน้ำไปหมดแล้วไม่ได้เอาไปซ่อนที่อื่น
แต่คนร้ายไม่เชื่อแล้วก็ยังทำร้ายเธอค่ะ
ก็เนี่ยฮะยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียด
อะไรกันเกี่ยวกับพฤติกรรมในคืนวันเกิดเหตุอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ

แต่ถ้าจากการบอกเล่าของชาวบ้านแล้วก็ข้อมูลที่ตำรวจได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะทำให้เห็นนะฮะว่าพฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้เนี่ย
ที่ทำกับนางมาลัยเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ
แล้วเดี๋ยวท่านรอแป๊บหนึ่ง เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในช่วงที่คนเจ็บเนี่ยเขาถูกเผาแล้วเนี่ย
วิ่งหนีไปวิ่งหนีตายไปอยู่ที่รถกระบะของชาวบ้าน

คนที่เป็นเจ้าของรถกระบะเจ้าของบ้าน เขาก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าอย่างนี้ครับนางมาลัยเนี่ยนะคนเจ็บเนี่ย
พื้นเพเขาเป็นคนจังหวัดพยาวนะฮะชีวิตน่าสงสารมากนะฮะ
เพราะว่ามาแต่งงานอยู่กินกับสามีอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ในพื้นที่เนี้ยนะฮะพื้นที่บ้านกล่ำเนี่ย
ที่บ้านโคกเมาเนี่ยนะครับอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ
มีลูกด้วยกันสี่คนลูกก็แยกครอบครัว
เพราะว่าไปมีครอบครัวกันหมดแล้วโตหมดแล้ว
แต่นางมาลัยอยู่บ้านเลี้ยงหลานนะ
เพราะว่าลูกมีหลานก็เอาหลานมาให้เลี้ยง
ตอนนี้อยู่คนเดียวเพราะสามีติดคุกคดียาเสพติดนะฮะ
ตำรวจสืบสวนสพบังกล่ำเจ้าของคดี
ได้นำตัวในแบงค์เยาวชนชายที่จับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคน
ไปสอบสวนพบว่าเรื่องนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดห้าคน
โดยในแหละ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสามีของนางมาลัยเนี่ยเป็นหนึ่งในขบวนการเลยนะฮะหัวหน้าแก๊งเลย
แล้วก็นางแอดภรรยาของในแหละทั้งคู่เป็นเจ้าของยาไอซ์ที่เอาไปซุกซ่อนไว้
แล้วนางมาลัยไปเจอแล้วเอาไปละลายน้ำมีในเป้ปีโป้ปั่น เป็นคนซ้อมและจุดไฟเผานางมาลัย
มีในแบงค์ที่มาร่วมกันซ้อมด้วยแล้วก็คนเป็นคนไปซื้อน้ำมันมาราด ก่อนที่จะจุดไฟเผากันนะ
อีกคนนึงคือผู้หญิงชื่อว่านางสาวแก้วนะฮะที่ร่วมขบวนการด้วยและทั้งหมดเป็นเครือยาศกัน
นี่ฮะห้าคนผู้ต้องหานะครับตอนนี้จับได้หนึ่งคือเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าบ้านของนางมาลัยกับบ้านของนางแอดนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของยาไอซ์เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
ห่างกันแค่ไม่เกินห้าเมตรเท่านั้นนะฮะ
นี่ฮะอยู่กันแบบนี้ชุมชนแบบนี้เลย

ซึ่งนางมาลัยนี่เขาแบบเขา คับแค้นใจมากที่สามีเขาต้องมาติดคุกเพราะคดียาเสพติดนะ
เดี๋ยวดูนะฮะทีมข่าวของเรานะครับคุณระวีการแก้ววิจิตร
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งระหว่างบ้านของนางแอดเจ้าของยาไอซ์ กับบ้านของนางมาลัย
ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ คุณระวีการบอกว่าเนี่ยฮะ สิบเก้าก็ถึงแล้วคุณเขมสอน

ถูกต้องเนี่ย

แล้วก็หันไปฟื๊บเจอบ้านของนางมาลัยแล้ว แค่นี้เอง

โอ้โหทำกันได้คือบุกมาแล้วจุดไฟเผาตรงนี้เลย
ครับ ก่อนเกิดเหตุนะครับคาดว่าวันนั้นก็คือยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่
ผ่านมา มีคนเอายาไอซ์ไปซุกซ่อนไว้แถวพื้นที่ที่เยื้อง
กับบ้านของนางมาลัยเพื่อจะรอเอาไปขายต่อนะฮะ จากนั้น นาง
มาลัยเนี่ยไปเห็นว่าแมวเนี่ยมันไปคุ้ยไปเขียอะไรบางอย่างก็
เดินไปดูแล้วพบว่าเป็นยาไอซ์ซึ่งน้ำหนักประมาณสามขีดก็
เลยเอาไปทำลายทิ้งด้วยการเอาไปละลายน้ำพอไอ้แก๊งนี้มัน
รู้มันก็โกรธแค้นมากนะครับ ก็สืบจนรู้ว่านางมาลัยเป็นคน
เอายาไอซ์ไปละลายน้ำทิ้ง ก็เลยไปทำร้ายร่างกายทำร้ายร่าง
กายมาตลอดนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเก้า สามสิบพฤศจิกายน หลังจากยี่สิบแปดเอามา
ซ่อนไว้แล้วก็มันหายไปยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยมาทำร้ายนางมาลัยตลอด
นะครับเพื่อที่จะให้เอาเงินมาใช้คืน จนช่วงตีสองวันที่
ธันวาคมแก๊งนี้กลับมาหานางมาลัยที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อ
จะเอาเงินเพราะว่าเงินที่ต้องศูนย์ไปจากยาเสพติดที่ถูก
ไปละลายน้ำเนี่ยยังไม่ได้คืน ก็มีการทำร้ายกันอีกทีนี้รุม ค่ะ
ซ้อมกันอีกนะฮะแต่ว่าคราวนี้หนักเลยคืนนี้เพราะถึงขั้นเอาน้ำมันมา
แล้วจุดไฟเผา พอถูกจุดไฟเผานางมาลัยได้วิ่งหนีตายนะครับ
จากขนำเนี่ย ที่อยู่เนี่ยนะฮะวิ่งหนีไปเกือบหนึ่งกิโลเมตรฮะ
วิ่งไปวิ่งไป จนไปเจอรถกระบะของชาวบ้าน
แล้วก็ไปซุกซ่อนตัวอยู่ที่นั่น วิ่งไปก็โหดับไฟไปด้วย ค่ะ
ไฟที่ตัวเองก็ลุกไปด้วยไปเจอรถกระบะชาวบ้าน
ก็ไปนอนหลบอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเช้าเขามาเจอ
โอ้โหเนี่ยวิ่งไปเป็นกิโลดูระยะทางความห่างกันนะคะ
ว่าเธอต้องเจ็บต้องทรมานวิ่งหนีไป
แล้วอยู่ทั้งคืนจนเช้าเขามาเจอถึงพาส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมแต่ช่วงจังหวะที่เธอหนีก่อนที่จะไปถึงรถกระบะ
ไปซ่อนตัวที่รถกระบะเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงแรกเลยค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงจอดรถบ้านของบัง
บังที่เป็นเจ้าของรถกระบะที่นางมาลัยวิ่งหนีไปหลบอะนะคะ
คลิปแรกเนี่ยค่ะก็จะเห็นที่ใช่นี่คือนางมาลัยเดินคลุมผ้า
ออกจากปากซอย เลี้ยวซ้ายไปตามถนน แล้วก็เดินเข้าไปในโรงเลี้ยงไก่
ตรงนั้นน่ะมีรถกระบะจอดอยู่อันนี้คือคลิปแรกนะคะ
นี่แสดงว่าถูกเผามาแล้ว แล้วก็เอาผ้าคลุมคือแบบคลุมแผลเอาไว้ไง
คุมมาเลยอะครับ จากนั้นค่ะก็จะเห็นอีกคลิปนึงนี่ค่ะ
นางมาลัย เดินไปเนี่ย เดินไป เดินไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวไป
หน้ารถกระบะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย อ่า
เพราะตอนนี้คือเจ็บอยู่นะคะ คือเจ็บสาหัสถูกไฟไหม้หน้าคอแขนตัวเนี่ยเต็มเลยอะ ครับ โอ้โห
แล้วพยายามจะขึ้นไป เนี่ยค่ะ ขึ้นไม่ไหวค่ะ
คือแผลสดพวกนี้นะแล้วไปโดนผ้านะคุณเขียนมาสอน
ใช่แล้วพยายามปีนขึ้นไปดูนะกว่าจะขึ้นไปได้
พอขึ้นไปได้ปุ๊บ นอนอยู่ท้ายรถกระบะเลย ขึ้นได้นะ
โอ้โห ครับ นอนอยู่ตรงนั้น หลบซ่อนไงกลัวไอ้แก๊งยาบ้าจะมาทำร้ายเธอต่อ
แสดงว่าไอ้พวกนั้นมันเผาเสร็จมันก็ไปมันคงกะว่าปล่อยให้ตายอยู่ตรงขนำที่บ้าน
เธอซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ค่ะนอนอยู่แบบนี้ค่ะอืม
ไปเป็นชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมครับ
บังเจ้าของรถกระบะกับลูกน้องเดินเข้ามาในล้าวไก่นี่ เดิน เข้ามานะคะ เออ นี่ ฮะ
แล้วก็จะมีคนงานเขาก็เดินวนไปวนมาเขาไม่ได้สังเกตครับ
ไม่ได้ดูที่ท้ายรถกระบะเลยว่านางมาลัยนอนอยู่ที่ท้ายรถเห็นไหมเขาก็เดินเดินเดินอยู่ในล้าวไก่เนี่ยค่ะ
อันนี้เปิดไฟมั้งเนี่ยนะใช่ไหมใช่ แต่มีช่วงหนึ่งเหมือนคนงานน่าจะรู้สึกผิดปกติ
เหมือนกับเอ๊ะมันมีอะไรแปลกก็จะเห็นว่าคนงานก็จะเหมือนก้มเงยอะนะเดี๋ยวลองสังเกตดูนะ
นี่มาที่ล้าวไก่ ใช่ลูกน้องลูกน้องของบังเจ้าของรถนะ
เปิดฟงเปิดไฟดูไก่ เนี่ยเขาก็ก้มเงยสังเกตที่รถเห็นไหมคะพยายามจะมองเนี่ยก้มอยู่
อะไรอยู่ท้ายรถอย่างเงี้ย อ่าก็เลยแบบสังเกตอยู่สักพักเลยนะ อ่า
สุดท้ายก็ไปเรียกคนให้มาดู เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นจะเห็นอีกคลิปนึงว่าบังเนี่ยเรียกภรรยาเรียกคนในบ้านไปดูเห็นไหม ผู้หญิง ครับ
ผ้าถุง อ๋อ ไปดูกันที่รถแล้วก็โทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้าน คงเห็นว่าเป็นคนแน่
มันมาจุดไฟเผาที่บ้าน แต่ตัวเองยังไม่ตายก็ต้องหนีมาเพราะว่าเดี๋ยวมันย้อนกลับมา ใช่
เห็นว่าไม่ตายเดี๋ยวมันมันเอาให้ตายจะเนี่ยมัน แล้วเธอต้องทนนอนเจ็บอยู่แบบนั้นน่ะ
ใช่เราได้คุยกับผู้ที่เป็นเจ้าของรถกระบะนะครับ
ที่นางมาลัยไปหลบซ่อนตัวอยู่นะในช่วงเวลานั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นยังไงเดี๋ยวท่านฟังดูนะฮะ หนังโลกมันป้องอะเนี่ย
ตกใจแล้วไม่รู้ใครมันนอนในรถ เราก็กลัวกันเลยว่าเป็นโจรเป็นไรนะมา
โคตรนะเนี่ยใครบ้างก็ไม่กลัวตั้มเปื่อนคนยิงหรอก มันรุนแรง รุนแรง ตกสวมก็ก็ตกสวมสองวันเลยเขาทำลายร่างกายสองวันเลยเขาว่า มันนอนอยู่ใจมันนอนอยู่ใจปะนั่นแหละ แล้วมันนอนทำไรอะ
ไปได้ได้ เราคนใจตามที่คนอยู่ทำไก่อยู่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
แล้วก็ล่าสุดนะคะตำรวจก็นำตัวในแบงค์หนึ่งในผู้ก่อเหตุที่
อายุแค่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะไปชี้จุดเกิดเหตุหลังจากสอบปากคำเสร็จก็ไปชี้จุด
จุดแรกก็คือบ้านลูกสาวของนางมาลัยในแบงค์บอกว่าวันเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์สองคันไปรับนางมาลัยที่บ้านหลังนี้ค่ะ จาก ครับ
นั้น ก็ ไปที่สะพานข้ามคลองรอหนึ่ง แล้วก็รุมทำร้าย ไปรับเข้ามา
เพื่อจะมาถามเรื่องยาเสพติดนะสิ ใช่ค่ะแล้วก็ไปทำร้ายเขา
ตรงนี้ค่ะในแบงค์บอกว่าพอรุมทำร้ายเสร็จเนี่ยนะก็พาไปส่ง
ที่ขนำนะคะขนำที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็ร่วมกันเผาทั้งเป็นทำร้าย
เขาก่อนพาเขากลับไปแล้วก็ไปเผาเขาเนี่ยครับระหว่างชี้จุด
ค่ะก็มีชาวบ้านไปดูกันเยอะมากนะป้าของในแบงค์ค่ะ ป้าของ
แบงค์ร้องไห้ตลอดเลยแล้วก็บอกว่าหลานป้าเป็นคนดี หลานป้า อ๋อเหรอ
เป็นคนหัวอ่อนเขาทำตามเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจ